พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่วัดสะเกตราชวรมหาวิหารค่ะ
ณ วัดสะเกตราชวรมหาวิหารนะคะ
พร้อมร่วมสวดสาธยายพระไตรปิฎก

แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ติดตามการรายงานจากคุณสุภานีโคชพันธ์สมโพธค่ะ
ขณะนี้ค่ะประสบกรณิกรทั้งหญิงชายทุกเพศทุกวัย
ได้กำลังสวดมนต์ทำพิธีบำเพ็ญกุศล
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในพระบรมโกศภายในศาลาการประเรียนวัดสะเกดราชวรมหาวิหารนะคะ
ซึ่งทางวัดนั้นจัดขึ้นตามมติของมหาเทราสมาคม
ที่กำหนดให้คณะสงฆ์และวัดต่างทั้งในประเทศและต่างประเทศ

โดยจะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ
พระราชกิจจาผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสะเกดราชวรมหาวิหารเปิดเผยว่า
คณะสงฆ์วัดสะเกดได้กำหนดจัดพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิษฐรรม
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
โดยจะแบ่งพิธีออกเป็นสามช่วงค่ะ
เริ่มตั้งแต่เวลาสิบแปดนาฬิกาคณะสงฆ์เริ่มพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม
จากนั้นเวลา สิบเก้านาฬิกาคณะสงฆ์ร่วมกับพุทธศาสนิกชนสวดสาธยายพระไตรปิฎก
โดยคัดเลือกบทที่สำคัญคือบทธรรมจักรกับปวัตนสูตร
ตามความเชื่อของชาวพุทธนั้นถือว่าเป็นบทสวดที่มีอานิสงส์มาก
และในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาทำวัดสวดมนต์เจริญจิตภาวนา
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ก็จะเป็นการสวดพระอภิธรรมโดยใช้บท ทั่วๆไปที่คณะสงฆ์ใช้อยู่แล้ว
ส่วนการสวดสาธยายพระไตรปิฎก ก็จะคัดเลือก บทที่สำคัญสำคัญ อย่างเช่น
บทธรรมจักร มาบทธรรมจักรกับปวัตนสูตรมาให้ประชาชนได้ร่วมสวดด้วย
ซึ่งก็เชื่อว่าจะมีอานิสงส์มาก
ด้านนางนรชนฟ้าขลิบทอง
จังหวัดน้องคายเดินทางมาร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล
กล่าวว่ามีความรักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

เนื่องจากพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์
ที่มีพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทยอย่างสูง

ถวายเป็นพระราชกุศลในวันนี้
ตั้งแต่พี่เกิดมานี่ จำความได้พระองค์ทำความดีตลอดค่ะ

ก็จะบอกว่า ให้ลูกเอาธงชาติ
ทางวัดได้เตรียมความพร้อมด้านสถานที่

ถนนหน้าสาราการประเรียนและจัดสถานที่
รองรับประชาชนที่จะมาร่วมสวดมนต์ถวายพระราชกุศลที่วัดไว้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
สำหรับพิธีบำเพ็ญกุศลถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศนี้
จะจัดขึ้นตลอด สามสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคมถึง สิบสอง พฤศจิกายนนี้นะคะ
ทางวัดสาเกตนั้นก็ขอเชิญชวนประชาชนประสบกรณิกรชาวไทยและพุทธศาสนิกชน
แต่งกายด้วยชุดไว้ทุกข์มาร่วมสวดมนต์บำเพ็ญกุศลกันได้นะคะ
ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
สุภานี คชพันธ์สมโพธิข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากวัดสะเกตราชวรมหาวิหารค่ะ